กลับมานะคะเรายังอยู่ในช่วงของเชฟกระทะหล่อ
แน่นอนค่ะช่วงนี้นะคะเราจะมีเชฟที่น่ากินน่ากิน

เดี๋ยวเขาก็จะหาเขาเรียกว่าเมนูง่ายที่เราทุกคนทำตามกันได้ง่ายเลยนะคะ

โอ้ยหอมคาราเมล
และส่วนผสมเมนูในวันนี้ก็คือ
เนย น้ำตาลไอซิ่ง แป้งสาลี นูเทลล่า น้ำตาลทรายขาว กล้วยหอม
น้ำตาลทรายแดง ซินนามอน เกลือ วิปปิ้งครีม และวานิลาค่ะ
อะเริ่มเริ่มขั้นตอนแรกคือ โอเคมาเราต้องร่อนแป้งก่อนครับ
ถนัดเลยอะ ให้เชฟทำก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นมา นานๆทีจะมีโอกาส
ให้แบบว่าโชว์โชว์ศักยภาพในการร่อน
วันนี้ต้องให้เขาร่อนเพราะว่าปีกเขาใหญ่มากดูสิ

โอเคครับผมจะใช้แป้งประมาณหกช้อน ค่ะ

เชฟชวนร่อน

มาต่อมาเราจะใช้น้ำตาลไอซิ่งครับ

เดี๋ยวมือ เปื้อนอ่ามาครับ คืน
ใส่นูเทลล่าประมาณ สอง ช้อน
หนึ่ ง ให้ด้วยเก็บไว้ อุ๊ย บอกคุณผู้ชมนะคะว่า
เป็นหนึ่งช้อนพูน มา

ไปหมดถ้วยเลยจะได้เสียสูตร

ได้ค่ะหวังดีหวังดี

เมื่อเช้าชวนทำบุญอยู่ดี

เอาอย่างนี้เรา พิสดาตัดเอง

อืม

มันจะเหลวนะครับอ่าเดี๋ยวได้ดูกันเดี๋ยวดูกัน ก้อนใหญ่มากเลยนูเทลล่าก็เยอะ แล้วเราก็จะกดมันลงไปครับ
ผสมให้เข้ากัน ทำไมอะ ค่ะ

ถ้าเกิดละลายแล้วเนี่ยมันจะไปติดกับแป้งครับ
แล้วแป้งมันจะเป็นก้อน อันนี้ที่เราทำคือเป็นแผ่นแป้ง

กดลงไป อย่างนี้อย่างนี้นี่หน้าตาหรือว่า
Texture มันถูกต้องหรือยังคะ เอาละเราจะมาใช้มือ ถูกต้องครับมาเดี๋ยวเราใช้มือแล้วครับ อุ้ยของเราดีอะ มาเดี๋ยวผมลงมือผมเอง ดูของเขาก่อนก่อนที่พูดว่าของเราดี
ครับใช้มือก่อน อุ้ยคุณอ๋อมเรียกคุณอ๋อมเรียกแม่ว่าอะไร คุณแม่ อุ้ยโทษนะคะคุณผู้ชมทำไมมันต่างกันอย่างนี้

กดเยอะไหมอะ อ่าสักประมาณแค่

มาครับ

เข้าไปเลยสองคนนั้นเข้าไปอยู่ในเตาอบเลยป่ะ

มาไฟประมาณสองร้อยพอครับ

ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที เดี๋ยวมันจะเริ่มได้กลิ่น

เชฟคะทางฝั่งนี้ของเรานะตรงนี้ของเขาครับผม โอเคระหว่างที่เรารออบนะเรามาผัดกล้วย
ก่อนอื่นเดี๋ยวแป๊บนึงเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อน
ตั้งก่อน ทำไมต้อง
ใช้ไฟประมาณใช้ใช้ไฟต่ำพอครับ

ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนย
แล้วหลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป
น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดงมาแล้ว

ก็ทำอะไรดูเป็นเรื่องง่ายคล่องแคล่วมากเลย
ปอกกล้วยโอ้โหปอกเก่งกว่าลิงอีก

ถ้าสมมุติใช้น้ำตาลขาวอะ

ถ้าเราใช้น้ำตาลทรายแดงมันจะออกมาเป็นคาราเมล
ใช่แล้วก็กลิ่นของมันจะหอมกว่า
ผมมันน้อยเดี๋ยวผมใส่สองลูกแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวผมก็จะหั่นเป็นแว่นครับใส่ลงไป

อันนี้ซื้อได้เลยป่ะ ปริมาณเท่าไหร่คะ อบเชยแบบนี้มีขายเลยป่ะคะ มีขายเลยครับเป็นผงเรียบร้อยแล้ว
แค่คนให้เข้ากันเห็นไหมเอ่ย พี่กาวพูดอะไรหนูก็เชื่อนะ ใช่ เห็นไหมมันก็จะมาเป็นน้ำตาลซินนามอนอะแล้วเราก็จะใส่เข้าไปเลยครับ ปิ้ง แล้วเราก็จะใช้เกลือครับ

มือ เดียว เอาไว้ตัดรสใช่ เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะฝั่งนู้น หน้าตากล้วยหอมที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวดูซิหันไปมองแล้วค่ะแป้งบอกว่าขอยังไม่สุก โอเค สวยงามครับ สวย มาก อะไร คะแม่
ขออีกแป๊บนึงขอเวลาอีกแป๊บนึงเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแป้ง
สุกปุ๊บเราจะประกอบร่างกันรับรองเมนูนี้อ
แน่นอนค่ะ เลิศมากงั้นเดี๋ยวพักก่อนเนาะ